ไปหลังจากที่ไปขอโชคกับแม่ตะเคียนแล้วเนี่ยนะ

ก็นี่ป้ายเขียนบอกแบบนี้วัดภูตภาวทองนั่นเองนะคะ
โอ้โหคุณในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่คึกคักเต็มไปหมด
ชาวโบ้งชาวบ้านมากันแน่นเลยตั้งแต่คริสต์มงคริสต์มัสไปนะคะ
เขามาที่นี่เพราะว่าจะมาขอพรขอโชคขอลาบจากตะเคียนพันปี
เจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์รวมถึงหินตะเภาทองปู่หินหยกและ
เจ้าปู่มุจรินนคราช ต้องเล่าเป็นสเต็ปนี้เนาะใบตองอย่างแรก มา
มีท่านหนึ่งเป็นข้าราชการครูมาจากจังหวัดน้องบัวลำพู
ชื่อว่าคุณครูนัทธพล
เขาพาครอบครัวมาทำบุญไหว้ขอโชคขอลาบกัน
แล้วก็จุดทูปมงคลเสียงทายด้วย
คืออันนี้จุดต่อหน้าเจ้าปู่มุจรินนคราชนะ
เพราะว่าคนที่มาที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็มีความศรัทธา
องค์พญานาคเช่นเดียวกันนะคะเอาดูซิว่าที่คุณนัทพลจุดออกมาแล้วเป็นยังไง
มีอะไรตรงใจใครหรือเปล่าเนาะพอจุดกันไปดูกันไปแล้วเนี่ยนะคะ
ไปหาเจ้าแม่ตะเคียนทองพี่น้องทองทิพย์ แล้วคุณรู้ไหมเขาบอกว่า
เลขที่จุดเนี่ย มันชัดเจนไปทุกมุมแต่ทีนี้พอจุดสองมุมสองจุด
ยังไง เกิดยังไง ปัญหาเกิด มันเยอะเกินไปไม่รู้จะตัดสินใจจากที่ไหน
รักพี่เสียดายน้องเลือกไม่ได้ เอายังไงดีอะคุณที่ที่หนึ่งจุดได้เลขหนึ่งที่หนึ่งจุดได้เลขหนึ่ง
แนะนำแบบนี้ กระจายการลงทุน กระจายยังไงอะ
คุณอย่าไปเสี่ยงที่กองเดียวคุณต้องเสี่ยงลงไปหลายกอง
อีกไม่กี่วันวันนี้วันเดียวแล้วแหละ โปรดศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง
อันนี้ก็เช่นกัน เลขอะไร ถูกต้องอันนี้ก็ฝาก กันว่าโปรดตัดสินใจก่อนการลงทุนทุกครั้ง
ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ เราไปเรื่องกองทุนได้ไง
ก็เราก็ลงทุนกันอยู่ทุกเดือน แต่ลงทุนระยะสั้นเห็นผลทันที
ระยะลายปัก ถ้าลงทุนแบบนี้แนะนำให้ลงทุนให้ถูกต้องกับทางรัฐบาลก็ได้
ดีกว่านะคะไม่มีความเสี่ยงนะคะ